เมื่อเราได้รู้ถึงที่มาของบะหมี่กันแล้ว
ถึงเวลาที่เราต้องมาชิมรสชาติของเมนูโกยซีหมี่สูตรไหลำกันแล้ว
เอ๊ะว่าแต่จะมีหน้าตาและความพิเศษยังไง
แตกต่างกับโกยซีหมี่อื่นยังไงบ้าง

เอาละครับตอนนี้พร้อมจะชิมแล้วนะครับผม

ครับ อายุกว่าเกือบร้อยปีนะฮะนี่สูตรดั้งเดิมเลยนะครับผม
อันนี้อะไรครับ จิ๊กโชว์ใส่คู่กับโกชิมีนะครับ เป็นจิ๊กโชว์ครับ
ซึ่งเป็นของคู่กันนะครับอ่านะฮะ เฮ้ยเส้นมันแปลกอะ ครับ
เราไม่เคยเห็นโกยซีหมี่เส้นเส้นเป็นแบบนี้เลยอะ
ความพิเศษของเส้นนี้เป็นยังไงครับเฮียครับ เอ่อมันเป็นบะหมี่ลักษณะแบนนะครับ
ก่อนเราซื้อมาเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราจะต้องเอาไปนึ่งก่อน
ครับพอไปนึ่งกับไข่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเวลาจะมาทำต่อจานเนี่ย
ต้องเอาไปลวกลวกเสร็จแล้วเราก็จะเอา เส้นบะหมี่เนี่ยมาผัด
โอ้โหหลายขั้น ตอนนะ ต้องนึ่ง ด้วย มาอีกครั้งหลายขั้นตอนฮะ ผัดเสร็จ ต้องนึ่งก่อนฮะ
อันนี้นึ่งนึ่งเพื่ออะไรครับ หนึ่งนึ่งเพื่อมันจะทำให้สะอาดขึ้น
แล้วก็จะเก็บแล้วจะเก็บไว้ได้นานเพราะหนึ่งเราไม่ได้ใส่สารกันบูดเท่านั้นเองครับ
นึ่งให้สุกจะได้เก็บได้นานก่อนนะฆ่าเชื้อโรคต่างนะใช่.
แล้วก็เอามานึ่งเสร็จแล้วเอามาลวกต่อ เอามาลวกก่อนลวกเสร็จแล้ว
ก็จะนำบะหมี่ที่ลวกแล้วมาผัดกับน้ำมัน ร้อนร้อนเลย ร้อนร้อนเลย
แบบนี้เลยครับแล้ววางไว้ครับแล้วถึงทำน้ำลาดมา
เพิ่งเคยเห็นจริงนะว่าสูตรโบราณเขาทำกันอย่างนี้จริง
วิธีการเลือกเส้นก็สำคัญวิธีการทำเส้น เป็นแบรนด์อย่างเดียว
ใช่ เออนะ อะชิมดีกว่า
แหมหัวใจสำคัญของโกยซีหมี่ก็ต้องอยู่ที่บะหมี่
ดังนั้นที่ร้านไทยเฮงเขาก็เลยพิถีพิถันในเรื่องการทำเส้นบะหมี่เป็นพิเศษ
นอกจากจะทำเส้นบะหมี่เองก่อนที่จะเอาเส้นบะหมี่มาเสิร์ฟก็ต้องไปผ่านขั้นตอนต่าง
ขั้นตอนซึ่งเทคนิคนี้นะคะเป็นเทคนิคที่คุณปู่กับคุณย่า
ส่งต่อและสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนั่นก็ทำให้สัมผัสของโกยซีหมี่ที่นี่
แปลกตาและแตกต่างไปจากที่อื่นสักนิดนึงค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในเมนูโกยซีหมี่ก็คือหน่อไม้ค่ะ
ซึ่งหน่อไม้ถือเป็นหนึ่งในอาหารเสริมสิริมงคลตามความเชื่อของชาวจีน เพราะว่าชาวจีนโบราณเชื่อว่าหน่อไม้คือสัญลักษณ์แห่งความเจริญงอกงาม
เราจึงพบเห็นหน่อไม้ในหลายๆเมนู ไม่ว่าจะเป็นเมนูสำหรับขึ้นโต๊ะไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษ หรือแม้แต่รับประทานกันในช่วงเทศกาลมงคลต่างๆค่ะ
เส้นเนี่ยก็จะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง สัมผัสเวลาปกติเรากินโกยซีหมี่จะเป็นเส้นกลมๆนะ แต่พอเป็นเส้นแบนมันก็จะแปลก ๆได้รสชาติที่ ใช่ ครับ แปลก

บรรยากาศเยาวราชสมัยก่อนมันเป็นยังไงบ้าง
ในสำเพ็งซื้อเสื้อผ้ามีโรงหนังศรีเยาวราชศรีราชวงศ์นะฮะ
เฉลิมบุรีอย่างนี้จะเป็นลักษณะนั้นเลย
ปิ้งเข้าโรงหนังนี้เดินออกวันนี้มากินร้านกาแฟกินภัตตาคารเยาวยื่นอะไรซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วไงฮะ ในภาพ สมัยก่อน น่าจะเป็นร้านสุดท้าย ที่ยังอยู่ใช่ครับยังอยู่ถึง ทุกวันนี้ ครับ อ๋อยังร้านเราถือว่าเป็นร้านสุดท้ายมาที่ ยังอยู่ ตั้งแต่แรกๆจนถึงยังอยู่ทุกวันนี้ ร้านไทยเฮงแบบนี้ เติบโตที่นี่แน่นอนจะต้องได้สัมผัสกับบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนของชาว เยาวราช ครับ ผม

แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีตกแต่งบ้านทำความสะอาดบ้าน

ซองอ่างเปล่าหรือก็ยังเป็นสีแดงเลยเห็นไหมครับครับ
แล้วการตกแต่งบ้านเรือนต่างล่ะครับเขาตกแต่งด้วยอะไร

จะเป็นอย่างนี้ นี่คือความเชื่อของชาวจีนเลย
ใช่ จะมารวมกันญาติพี่น้องต่างถิ่นก็จะมากันเต็มไปหม
มาอยู่รวมกันมารับประทานอาหารร่วมกัน
และโกยซีหมีก็เป็นหนึ่งในเมนูที่เสริมมงคลให้กับชีวิตของชาว

และชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับผม
อ้าวมาพูดถึงร้านกันสักนิดนึงนะ
ปัจจุบันนี้ร้านนี้ยังเปิดให้บริการอยู่ ที่เยาวราชแห่งนี้ เปิดให้บริการอยู่ ครับ

โมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับหยุดวันอาทิตย์ครับ

นั้นจันทร์ถึงเสาร์เปิดทุกวันนะครับผม
แล้วเห็นว่ามีขยายสาขาไปตามห้างต่างด้วย
เออก็มีไปตามห้าง Terminal Twenty One อโศ

แล้วก็ Terminal Twenty One ที่โคราช

แล้วก็ในโรงในโรงพยาบาลรามาธิบดีฮะถนนพระราม
อ่าอย่างนี้สะดวกสบายมากขึ้นในการเดินทางไปรับประทานเมนูจีนไหลำแบบดั้งเดิมจริงนะครับผม
สำหรับเฮียเองนะครับเป็นทายาทรุ่นที่สามแล้วก็เติบโตมากับในถิ่นเยาวราชเติบโตกับร้านอาหารมาตลอดถึงสามชั่วอายุคน

รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาสืบทอดร้านอาหารเก่าแก่ของเยาวราช

สิ่งหนึ่งที่เราบอกตัวเองอยู่เสมอว่าการทำร้านอาหารผมว่าไม่ยาก
ถ้าใจไม่รักจริงผมว่า จริงถอดใจกันไปเยอะแล้ว
แต่สิ่งที่เราทำอยู่ถึงทุกวันนี้เพราะหนึ่งเป็นความรักและความผูกพันครับ

เออสงสัยจะไม่มีครับเพราะลูกชายเป็นหมอไปแล้วครับ
โอ้ทำไมคนเยาวราชเป็นหมอกันหมดเลยอะคนแถวนี้เก่งๆนั่นเลยอะ

น่าจะไม่มีแล้วครับคงจะไปทางทางนั้นแหละฮะ

อ้าวเรามาฉลองร้อยปีกันอีกครั้งแล้วกันนะครับ ตอนนี้เก้าสิบแปด

เดี๋ยวมาฉลองร้อยปีกันที่ร้านไทยเฮงแห่งนี้นะครับ

สมมุติว่าเขามาเยาวราชแล้วอยากจะมาสัมผัสแบบร้านเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีเนี่ย

ประมาณ สอง กิโลเอ่อมาถึงเยาวราชซอย แปด อยู่ฝั่งขวาเลยครับ
เดินเข้ามาก็เห็นร้านเลยฮะ เดินมาเจอซอยแปด
เลี้ยวเข้าซอยมา จะเจอร้านเลย ไทยเฮงนะครับผม ครับ ครับผม
ปัจจุบันยังมีข้าวมันไก่ขายอยู่ด้วยยังมีข้าวมันไก่อยู่ด้วย
กี้ยังมีซุกี้ยังมีด้วยของต้นตำรับเลยครับ
คุณเฮียมากนะครับผม ครับครับสวัสดีครับ สำหรับใคร
อยากลิ้มลองรสชาติของเมนูกอยซีหมี่สุดไฮล้ำก็แวะเวียนมาที่
กันได้นะคะแต่เดี๋ยวก่อนเมนูบะหมี่เนี่ยยังไม่หมด
เท่านี้นะจ๊ะเพราะนี่เนี่ยแค่ร้านแรกเท่านั้นว่าแต่ร้าน
ต่อไปจะเป็นร้านไหนเมนูอะไรตอนนี้เฮียน็อตเขาพร้อม
แล้วที่จะพาไปสืบสาวราวเส้นไปร้านต่อไปเลยจ้า
ถ้าพูดถึงเมนูเส้นของชาวจีนหรือชาวไทยเชื้อสายจีนที่เป็นที่นิยมในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นผัดหมี่ซั่วหรือว่าผัดหมี่สไตล์
ฮ่องกงนะครับเรื่องราวของเมนูนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณลิซ่านะครับผมคุณลิซ่า เจ้าของร้านคิทชิ่นกำหลงฮ่องกงนะครับผม ค่ะ
ถามถึงความหมายของชื่อร้านก่อนดีกว่าแปลว่าอะไรครับ
ชื่อว่าสวยงามเจริ
อย่างเงี้ย อ๋อสวยงามเจริญจริงๆคุณลิซ่านี่เป็นคนประเทศอะไรครับ

ต้องถามถึงความสำคัญของเทศกาลตรุษจีนที่ชาวฮ่องกงมาเกาะเนี่ยให้ความสำคัญขนาดไหนครับ
สำคัญมากนะขนาดเพราะมาเก้าสมมติมีคนจีนเยอะ ครับ
เราเมื่อไหร่จัดงานจัดอะไรเราส่วนมากชอบกินพวกผัดหมี่ อืม
พวกยี่มีนทำให้เหมือนกันเส้นชีวิตยาวๆ แห้งๆ
เชื่อเรื่องอาหารของคนจีนจะเชื่อว่าทานอาหารที่เป็นเส้นยาวๆเนี่ย จะทำให้อายุยืน แล้วก็โชคดี ใช่ ยืนใช่ใช่
ส่วนมากก็เชื่อเหมือนกันนะคะ ค่ะสมมติว่าคนจีนนะเชื่อ เหมือนกันเลย อ่า
สำหรับชาวจีนพวกเขาจะนิยมทำผัดหมี่ซั่วขึ้นโต๊ะ
เพื่อเป็นเมนูอาหารในการเฉลิมฉลองและอวยพรวันเกิดให้แก่กันค่ะ
โดยธรรมเนียมการรับประทานผัดหมี่ซั่วก่อนจะทานบะหมี่
ทุกคนจะต้องคีบบะหมี่ขึ้นมาและร่วมแรงร่วมใจเปล่งเสียงออกมาพร้อมกันว่า
หลังจากพูดประโยคนั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเริ่มทานบะหมี่กัน ซึ่งธรรมเนียมดังกล่าวถือเป็นการอวยพรให้กับเจ้าของวันเกิด ให้มีอายุยืนยาวเหมือนความยาวของเส้นบะหมี่นั่นเองค่ะ คนจีนไม่

ก็มีความเชื่อในเรื่องของอาหารมงคล

เรื่องของเส้นบะหมี่ที่ยาว

ก็อร่อยอะที่นี่นี่เราออกแบบเองอย่างนี้ค่ะ

ค่ะ ก็ใส่รสชาติใส่อะไรเอาแบบที่นู่นมาอะไรเงี้ย

สไตล์จีนฮ่องกงมาเก๊าอย่างเงี้ย
เอกลักษณ์ของอาหารจีนฮ่องกงหมาเกาะเป็นยังไงครับ
ก็มันเข้มข้นกว่าตัดจิ๋วอย่างเงี้ย

อืมของเรานี่รสชาติถูกปากคนไทยแน่นอน

เอาล่ะได้ยินแบบนี้แล้วอยากจะลองทาน

อย่างที่คุณลิซ่าบอกค่ะอาหารที่ร้านคิชชิมกำหลงฮ่องกง

ก็คืออาหารจีนสไตล์ฟิวชั่นนั่นเองค่ะ
ชาวจีนที่อพยพมาที่เกาะแห่งนี้
ก็ได้นำรูปแบบการทำอาหารติดตัวกันมาด้วยซึ่งต่อมารูปแบบเหล่านี้นะคะ
หลอมรวมกันจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาและผสมผสาน
จนเกิดเป็นอาหารแนวใหม่ที่มีเอกลักษณ์ของอาหารจีนโบราณ
จึงทำให้มาเกาขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งอาหารเลิศรสของเอเชียนั่นเองค่ะ
ส่วนจะเลิศรสเลิศเลอขนาดไหน
ช่วงหน้าเรามาชิมสองเมนูเส้นเสริมสิริมงคล
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่ทางร้านคิชชินกำหลงฮ่องกง
เตรียมไว้ให้กับเฮียน็อตและแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องพร้อมกันค่ะ